ได้มีการโพสต์ภาพของเด็กนักเรียนชายคนหนึ่งคุณ

เลือดอาบหน้าเลอะเต็มเสื้อนักเรียนเลยนะครับ

อกจากนี้ยังมีรูปที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย
แล้วก็ข้อความที่เขียนไว้แบบนี้นะฮะ
นี่แหละครับบอกว่าผมรักโรงเรียนของผมมาก
จริงฮะในที่เขาเขียนมาเขาก็มีชื่อย่อของเรียนอยู่แล้วนะครับ
แต่ขอบคุณนะที่ปกปิดเรื่องของผมไว้เป็นความลับมาสองวันสองคืน
คือเขาถูกกระทำแต่ถูกปกปิดไว้นะครับ
แบบนี้สมควรแล้วเหรอครับเป็นสิ่งที่ผมไม่ควรได้รับ
ผมจะสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อให้ได้เห็นถึงความยุติธรรมทางสังคม
ของคนคนหนึ่งที่ถูกกระทำเขาหมายถึงเขานะเขาถูกกระทำนะครับ
หลังจากที่เขาโพสต์ออกมาคนก็เข้าไปถามเขาเยอะเลย
เกิดอะไรขึ้นซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเป็นคนโพสต์เองหรือใครเป็นคนโพสต์
คนเข้าไปถามเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็มีเพจเขาเข้ามาตอบเพจนักเรียนแล้วก็ชื่อโรงเรียนเนี่ยนะ
เขาก็เข้ามาตอบบอกว่าอันนี้คนส่งมาแจ้งหลายคนแล้ว
เท่าที่ดูจากโพสต์ก็รู้แล้วว่าเป็นโรงเรียนอะไร
น้องก็โดนรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายแต่ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน
ในโรงเรียนหรือเปล่าหรือว่าด้วยสาเหตุอะไร
จริงน้องควรไปแจ้งความนะแล้วถ้ามีประเด็นใดที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน
ผู้บริหารโรงเรียนต้องออกมาให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
หลังจากนั้นนะครับก็มีคนโพสต์ออกมาอีกนะครับ
บอกว่ารุ่นน้องคนนี้โดนรุ่นพี่ซ้อมรุ่นพี่ข่มขู่ว่าถ้าแจ้งความเรื่องไม่จบแน่
แต่ทางโรงเรียนก็ออกมาชี้แจงบอกว่าทางโรงเรียนได้ลงโทษรุ่นพี่คนนั้นไปแล้ว
คือในคำชี้แจงเหล่านี้เขาบอกว่าเป็นรุ่นพี่มหกกับเป็นรุ่นน้องมสี่
อันนี้คือในโพสต์นะ ในโพสต์ต่างในคอมเมนต์ต่าง
ที่เขาเข้าไปแสดงความคิดเห็นเข้าไปถามหาว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าเป็นรุ่นพี่มหกทำร้ายร่างกายรุ่นน้องมสี่
โรงเรียนดังโรงเรียนหนึ่งชื่อเหมือนดอกไม้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ถูกต้องแต่ว่าทีมข่าวของเราเอาจริงนะก็ไปสัมภาษณ์
น้องมาสรุปคือรุ่นน้องที่ว่าเนี่ยทีมข่าวระบุว่าม ห้า
ใช่นะครับคือทีมข่าวของเราก็รู้แล้วล่ะว่าโรงเรียนอะไร
และเกิดขึ้นกับเด็กคนไหนนะครับก็เลยเดินทางไปที่บ้านของน้องผู้ชาย
คนที่เลือดอาบหน้าเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นในคลิปในภาพเนี่ยนะฮะ
ก็ไปพบเจอน้องเขา ชื่อสมมุติละกัน ชื่อว่าน้องเอ นะครับ ค่ะ
ต้องเป็นนามสมมุติเพราะว่าน้องเขาอยู่แค่ม

ใช่ฮะได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะครับเย็บถึงสี่เข็ม
หางตาฝั่งซ้ายเย็บสองเข็มแล้วคุณใต้ตาข้างซ้ายเย็บอีกสองเข็ม

เออมันมีชุดภาพอีกชุดหนึ่งนะเป็นสภาพหน้าตาบวมปูดแผล
ตาช้ำต้องเซ็นเซอร์ไว้หน่อย
รอยยงรอยเย็บเต็มไปหมดเลยนะ
แล้วก็มีรอยฟกช้ำหลายจุดบนใบหน้าและดวงตานะครับ

คือวันนั้นผมก็ขี่รถจักรยานยนต์ไป
แต่พอขากลับเนี่ยผมก็ขี่มาคนเดียวผมก็ขี่มาเจอนายบีซึ่ง
เป็นรุ่นพี่มหกซึ่งรุ่นพี่มหกเนี่ยมากับเพื่อนอีกหนึ่งคน ขับ
รถสวนกันทางสวนทางกันมาจังหวะนั้นตัวรุ่นพี่นะฮะคือนาย
บีเนี่ยนะครับได้เรียกให้ผมจอดเพื่อจะเคลียร์ปัญหากันผมก็งง
เคลียร์อะไรผมก็ไม่มีปัญหากับรุ่นพี่รุ่นพี่บอกว่า คุยกัน
ดีพี่ไม่ทำอะไรหรอกถอดหมวกกันน็อกออกก่อนแล้วมาคุยกัน
พอน้องเขาถอดหมวกกันน็อกเท่านั้นแหละครับรุ่นพี่เนี่ยตรง
เขาชกต่อยทันทีแบบที่เห็นเนี่ยนะฮะทั้งต่อยแล้วก็เตะซ้ำจน
กระทั่งมีคนเข้ามาห้ามแต่ว่าเนี่ยเลือดอาบเลยนะครับส่วนสาเหตุ
ไปส่งเนี่ยคบหากันซึ่งจริงไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนสาวคนสนิทของ
ก็แค่ไปส่งเฉยไม่ได้มีอะไร
นะครับแล้วหลังจากนั้นตัวรุ่นพี่มหก
ก็พาผมไปหาหมอที่คลินิก
แต่ไปบอกกับคุณหมอที่คลินิกบอกว่ารถของรุ่นน้องมันล้ม
ก็เลยหน้าตาบวมปูดเลือดไหลเกิดอุบัติเหตุครับ

เขาไม่เชื่อเขาบอกว่าน่าจะถูกทำร้ายร่างกายมา
แต่ว่ารุ่นพี่มหกก็ยังข่มขู่รุ่นน้องบอกว่า

ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะกลับมาเอาเรื่องอีก
ส่วนภาพนี้เป็นภาพที่รุ่นพี่ถ่ายนะ

เหมือนประมาณว่าถ้าเองไปบอกใคร

เออนะครับเนี่ยตัวรุ่นน้องที่บาดเจ็บเนี่ย

เจ็บขนาดนี้ ฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
มีชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ตอนแรกพี่เขาจะโกหกชาวบ้านว่า
โดนรถเฉียวกำลังจะพาน้องไปส่งโรงพยาบาล
เพื่อจะได้เบิกพรบแทน

มีคนเห็นแต่เขาก็บางคนเขาก็เชื่อบอก
รถชนทำไมหน้าบาดแผลขนาดนี้เลยเหรอ

รถไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมคนเป็นขนาดนี้

เขาก็ให้ผมซ้อนไปเขาบอกอ๋อเดี๋ยวผมรีบพาน้องไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
เขาก็พาผมซ้อนมอไซค์เขานี่แหละไป

แล้วเขาบอกอย่าไปบอกเรื่องนี้กับใครนะเก็บเป็นความลับ

มึงไปบอกเรื่องนี้ใครเดี๋ยวจะมาเอาเรื่องอีกรอบนึง
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เด็กนักเรียนบาดเจ็บขนาดนี้นะครับ
แล้วก็ทางหมอก็ไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุน่าจะถูกทำร้ายร่างกาย

ทีนี้ครับทางโรงเรียนมีการชี้แจงออกมานะฮะ
บอกว่าสืบเนื่องจากการทะเลาะวิวาสของนักเรียนที่เกิดขึ้นในวันอังคารที่ผ่านมานะครับ
การนี้ทางโรงเรียนแล้วก็ชื่อโรงเรียนนะ
ดำเนินการสอบสวนและดำเนินการตามระเบียบของโรงเรียน
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเหตุการณ์ดังกล่าวทางโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ครับ
คือเชิญผู้ปกครองของนักเรียนระดับชั้นม หก ผู้ก่อเหตุมาพบโดยสืบสวน
นักเรียนมหกสารภาพทุกข้อกล่าวหาและยอมรับความผิดว่าทำร้ายร่างกายรุ่นน้องจริง

ทางโรงเรียนได้พิจารณาโทษกับนักเรียนชั้นมหกโดยตัดคะแนนความประพฤติหนึ่งร้อยสิบห้าคะแนน

ทำทันบนโดยห้ามกระทำผิดในสี่กรณีหนักของโรงเรียนนะครับใน ในขณะที่อยู่ระหว่างการศึกษาต่อเนี่ย
แล้วก็สามผู้ปกครองของนักเรียนสองฝ่ายได้พูดคุยและเจรจากลายเกลี่ยกันเบื้องต้น
ผู้ปกครองของนักเรียนระดับชั้นม หก คือรุ่นพี่เนี่ยรับผิดและยินยอมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตลอดการรักษา
อาการของนักเรียนชั้นมห้ายังคงให้หยุดพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านตามใบรับรองแพทย์เจ็ดวัน

เหตุการณ์ดังกล่าวทางโรงเรียนได้มอบหมายให้กลุ่มบริหารงานบุคคลติดตามอย่างใกล้ชิด
นิ่งนอนใจเพราะว่าต้องติดตามต่อคืออะไรรู้ไหมคุณ
สภาพจิตใจของทั้งสองฝ่ายเลยนะทั้งรุ่นพี่ซึ่งเป็นคนที่ไปทำร้ายเขา
แล้วรุ่นน้องที่ถูกทำร้ายจะอยู่โรงเรียนต่อยังไง
จะมองหน้ากันติดไหมจะมีกรณีพิพาทเคืองใจอะไรกันต่อหรือเปล่า
ส่วนในเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ

เพราะเป็นการทำร้ายร่างกายคดีอาญาถูกต้องไหมฮะ
ทางครอบครัวของนักเรียนชั้นมห้าเขาก็ยืนยัน
เขาต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจทุ่งครุ
เพื่อดำเนินคดีเอาผิดกับคู่กรณีต่อไป
เพราะมันเป็นเรื่องของคดีนะฮะก็ต้องว่ากันไปนะครับ
ส่วนจะจับเด็กทั้งสองคนมาไกล่เกลี่ยอะไรยังไง
ให้มีจิตใจที่ดีต่อกันก็ต้องว่ากันไปอีก
ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงหลังจากนี้
แต่ว่าคือข่าวออกมาตอนแรกเนี่ยทางน้องมห้าเขาก็บอกว่า
ยังคิดอยู่เลยว่าจะเรียนต่อดีหรือเปล่า
หรือว่าจะย้ายที่เรียนเพื่อให้สภาพจิตใจดีขึ้นด้วยนะคะ